อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย
อยู่เฉยแล้วมันเส้นมันยึดเส้นมันตึง
เหล่าบรรดาผู้สูงอายุเขาเลยต้องมาหาวิธีในการออกกำลังกาย

ทำไมเขาถึงออกมาวิ่งกันได้แข่งขันกันขนาดนี้ครับ
ยายไปไหน อย่าเอาต้อง มามา

ขนาดเจ้าหน้าที่เขาบอกให้หยุดหยุดหยุด

ไม่หยุดจะไปวิ่งกับพี่ตูน โอ้โห
นี่ออกมาวิ่งกับพี่ตูน

เขาทำอะไรถึงไม่ต้องวิ่งหนีขนาดนั้น โอ้ย

มีที่ไหนล่ะไฮโซ แหม กว่าจะเล่นถูก เสีย ไม่ใช่ไฮโล
ลาจริงเลย เล่นไฮโลไฮโลเป็นการพนันอย่างหนึ่งที่ไม่ถูกต้อง

วิ่งกันวงแตกเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแต่ละคนก็ไปคนละทิศคนละทาง
คือชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะ
ลงพื้นที่เพราะว่าเหยียวข่าวของเขา
สายลับของเขาได้แจ้งมาว่าชาวบ้านที่นี่นะแถวนี้เนี่ย
บริเวณหมู่ห้าตำบลหนองเม็กอำเภอนาเชือก
จังหวัด มหาสารคามเขาลักลอบเล่นการพนัน
อย่างที่บอกไฮโล

เนี่ยแหม่น่าสงสารจริงเพราะคุณยายแกไปไม่รอดไง อยู่กับที่ยอมรับสารภาพ
แต่โดยดีไปลองฟังเสียงคุณยายแกพูดดีกว่าว่าเขาคุย
อะไรกับทางเจ้าหน้าที่ฮะ โอ้ยแม่นั่งอยู่นี่ลูกหลานแม่ว่าหนีดอกอีพอ อัน เล่นไฮโลละจ้า บ่ เล่นแต่ไฮโลอย่างเดียวลูกหลาน ลงตาละสิบละหามันมีคนบ่หลาย หาตาเล่นนี่ละลูก เล่นยังครับยาย ไฮโลบ่ นับเลขบ่ ไฮโลไฮโล ลงตาเท่าไหร่นี่ลงตาเท่าไหร่นี่ ลูกเอ้ย

ยายไปไม่ไหวคุณยายขอนั่งอยู่ตรงนี้

ยายบอกเล่นแต่ไฮโลนี่แหละ
ตาละห้าบาทสิบบาทคนไม่ได้เยอะจ่ายน้อยแบบนี้
ยายเล่นไฮโลอย่างเดียวเล่นอย่างอื่นเลย ยาย
ยายเล่นแต่ไฮโลลูก
ไม่ได้เล่นอย่าจับยายเลยยายเล่นแค่ไฮโล ยายคะ
ตาละห้าบาทสิบบาทไฮโลก็คือการพนันครับยายครับ

โอ้โหดูสิแล้วมีของกลางอยู่ด้วยอะ
ใช่คาไม้คามือโอ้น่าสงสารจริง
เอ้าคุณผู้ชมยังไม่หมด

ที่สองที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบสี่ตำบล
ปพานอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามใกล้กันนั่นแหละ

ก็จับได้แบบคาหนังคาเขา

คาหนังคาเขาจริงเพราะว่านักพนันกำลังเล่นกันอย่างเมามัน

คุณตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ละกัน
ก็ไปเจอกับอีกท่านหนึ่ง

คงจะใช้ไหวพลิบปฏิพันธ์ที่มีมา

หลบซ่อนอยู่ตรงนี้

ออกมาออกมาค่ะคุณยายค่ะ
คุณยายเนี่ยนะครับยอมรับแต่โดยดีแล้วออกมาร้องเป็นเพลงเลยนะ

ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อน ตัวเองเอาไว้อยู่ใต้แคร่
นี่คือเพลงเหรอ
เก็บอาการไม้อยู่

อยากให้ฟังเสียงไหมฟังเสียงคุณย่าหน่อยได้ไหม
ว่าคุณยายแกพูดว่าอะไรตอนที่คุณตำรวจเข้าไปเจอ

ยายว่าไงนะ เออนั่นสิยายอะค่ะหนูฟังไม่ชัดเลยค่ะแต่รู้ว่าคุณยายตกใจแน่นอน คิด

ไลน์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะ

เออ เอออะไรสักอย่าง
ที่แน่คือยายหลบไม่มิดแล้วล่ะคุณยาย
เอาเป็นว่านะครับฝากไปยังคนที่เขาเป็นพวกเจ้ามงเจ้ามือนะ
คุณไปเล่นการพนันเนี่ยมักจะไปตามหมู่บ้าน
แล้วชอบไปเชิญชวนคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านมาเล่นการพนันแบบนี้
ถ้าโดนจับแล้วผิดกฎหมายแน่เดี๋ยวโดนจับทั้งวงนะครับ
แล้วมันไม่ดีมากเป็นบาปเป็นกรรมพาคุณยาย
คนที่เขาเป็นผู้สูงอายุที่เขาควรจะเข้าวัดเข้าวาทำบุญแล้ว
มาเล่นการพนันแบบนี้เป็นบาปติดตัวไปนะฮะ
ผมฝากไว้แบบนี้แล้วกัน จริงดีไม่ดีหัวใจวายนะ
คุณตาคุณยายมันตกใจนะคือเราทำไม่ถูกไง
แล้วพอถูกจับเนี่ยโอ้โหนะมันอยู่ไม่ได้หรอกคุณผู้ชม
จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง